ที่พยาวกันบ้างที่นั่นชาวบ้านเขาฮือฮา
ไปเจอกับผลไม้หน้าตามันแปลกประหลาดคล้ายกับปิลมิดเลยครับ
ไปดูกันหน่อยมันอยู่ตรงไหน นี่เลยครับที่บริเวณหลังบ่อปลาครับ ยังไง
ข้างคาเฟ่อเมซอนปั๊มปตทนั่นแหละ ไปดูหน่อย เฮ้ย จ้ะ เออ
อ่าคล้ายๆพีระมิดหรือ นี่ โอ้หัวใจมันเหมือน หัวใจอะ
นี่นั่นแหละคล้ายรูปหัวใจหรือพีระมิดเลย
บอกเลยว่าเป็นผลไม้ที่ได้จิตได้ใจจริง
เฮ้ยทำไมหลายใจอะ อ่าเป็นต้นละไม้
ผลไม้หลายใจ ไม่ตอง คนเรามีใจเดียว เออ
แต่มีหลายห้อง เออใช่มันก็มีอยู่สี่ห้องนั่นแน่
ไม่ได้ให้เช่าให้ไปทั้งใจ
ตกลงมันเป็นผลไม้คล้ายกับพีระมิดหรือคล้ายหัวใจนะ
ทั้งสองอย่างจะพีระมิดก็ได้หัวใจก็ดี

เขาบอกว่าคล้ายต้นศักดิ์และต้นหูกวางสูงประมาณสามเมตร
แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่ว
เขาบอกว่าบางผลมันซ้อนกัน สองถึงสาม ลูกเลยนะ

นี่ไง เงียบไปอะ พูดคำว่านี่ไงแล้วคุณเงียบ ใจซ้อนใจ เนี่ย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

ภายในมีเมล็ดนี้ลักษณะเป็นรูปแบบเป็นเป็นขอบมีกลิ่นด้วยนะเขาบอกว่ากลิ่นมันหอม ฮือฮาเด้คนที่ไปจิบกาฟงกาแฟแถวนั้นบอกเฮ้ยไม่เคยเห็นผล ไม้อะไรหน้าตาแปลกๆคล้ายรูปหัวใจจากการสอบถามเจ้าของปั๊มก็ทราบว่าต้นไม้ต้นนี้ชื่อต้นจิกทะเล เเออ เออ จิก ทะเล จิก ทะเล ออเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันต้นจิกทะเล
เคยได้ยินแว่วๆ แต่แต่แต่ไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเคย ผ่านผ่านจิกทะเล ว่า ได้ยินแว่วๆยังไง อันนั้นมันก็แว่วไป คุณถามแว่วยังไง จิกทะเล โอเค เคลียร์นะคุณผู้ชมได้ยิน

ได้ยินแบบนี้ แววๆ ผ่าน ไป ถามทางปั๊มเจ้าของปั๊มนะเขาบอกว่านี่เขาปลูกไว้เป็นสิบปีแล้ว ไม่เคยเห็นมันออกลูกสักที เพิ่งจะเคยเห็นมันออกลูกคราวนี้ก็เลยตามคู่หูคู่ซี้เมืองพะเยานัก ข่าวของเราไปทำข่าวหน่อย ๆค่ะ ค่ะ จ้ะ เฮ้ยอย่างนี้คุณพี่
คนนักข่าวคู่ซีเมืองยาวจะมีคู่แข่งเหรอ?

ชื่อก็พ้องกันด้วยอะ

ดิวกันแล้วว่าเขาจะไม่พูดเรื่องพยาวนะคะวันนี้

แล้วเมื่อไปพยาวบ้านแตกเลยใช่ไหม